อย่าเพิ่งออกจากบ้านนะคุณผู้ชมถ้ายังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้และถ้ายังไม่มีร่มไม่มีเสื้อกันฝนพกไว้เลยวันนี้ฝนตกหนักแน่ๆทั่วไทยเลยนะครับอันนี้กรมอุตุเขาเตือนแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งครับรัฐบาลเชิญชวนเลยใครที่สูญเสียฟันหรือว่าไม่มีฟันเชิญชวนมาทำฟันปลอมและรากฟันเทียมฟรีด้วย

ทางกรมธนารักษ์ครับสั่งการให้ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนโดยด่วนเลยนะแบ่งเกณฑ์ความความช่วยเหลือไว้สามส่วนครับคือคนที่เช่าที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยหากเสียหายบางส่วนจะยกเว้นค่าเช่าหนึ่งปีแต่ถ้าบ้านคุณเสียหายทั้งหลังให้ยกเว้นค่าเช่าไปเลยสองปีครับ ต่อมาคือคนที่เช่าที่ดินราชพัสดุเพื่อประกอบการเกษตรหากพืชผลเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ยให้ยกเว้นค่าเช่าหนึ่งปีครับและกลุ่มสุดท้ายถ้าเช่าอาคารราชพัสดุและเช่าที่ดินเพื่อ
ประโยชน์อย่างอื่นให้ยกเว้นเรียกเก็บค่าเช่าตามข้อเท็จจริงโดยให้ยกเว้นค่าเช่าเป็นรายเดือนครับ ใครได้รับผลกระทบก็ไปติดต่อได้ที่สำนักงานธนารักษ์ในพื้นที่เพื่อรอรับความช่วยเหลือจากโครงการนี้นะครับ และแน่นอนครับเรื่องฟ้าเรื่องฝนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดทุกเช้าแบบนี้ครับวันนี้สิบเอ็ดตุลา

ฝากดูแลสุขภาพและพร้อมรับมือไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับ